อยู่ที่กลางแยกอโศกมนตรีด้านหลังของผมนี่คือแยกอโศกตอนนี้ปิดการจราจรแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มรูปแบบแล้วรถที่มาจากพระรามเก้ามุ่งหน้าแยกอโศกไม่สามารถผ่านแยกได้ให้ตัดเข้าเส้นประสานมิตรแทนครับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นด้านหลังผมนี่ให้กล้องซูมเข้าไป
ตอนนี้กลุ่มตัวแทนผู้ชุมนุมกลุ่มทะลุฟ้า
มีการกำลังเตรียมจัดตั้งเวทีที่บริเวณกลางแยกอโศกครับ
โดยหน้าเวทีจะหันเข้าไปฝั่งของถนนอโศกมนตรี
ตอนนี้เริ่มมีการตั้งเวทีแล้วเริ่มมีการเอาลำโพงเครื่องขยายเสียงมาตั้งแล้ว
ตัวแทนผู้ชุมนุมเริ่มเข้าพื้นที่และกลุ่มผู้ชุมนุมก็เริ่มเข้าพื้นที่เตรียมร่วมชุมนุมแล้ว
ตามที่มีการประกาศเอาไว้ว่าจะเริ่มชุมนุมวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาหรือว่า สี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
บอกว่าการชุมนุมในวันนี้เป็นการชุมนุมเพื่อเขียนป้ายผ้าเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ซึ่งนำโดยนายณัฐวุฒิใสเกลือแต่ว่าตอนนี้คุณณัฐวุฒิยังเดินทางมาไม่ถึงที่บริเวณแยกอโศกแห่งนี้นะ
ก็จะมีกลุ่มผู้ชมนุมเนี่ยเดินทางมาจับจองพื้นที่กันตั้งแต่เวลาประมาณบ่ายสองแล้วนะฮะ
มาตั้งร้านค้ามาตั้งเต็นต์ปฐมพยาบาลแล้วก็มาจับจองพื้นที่
โดยตำรวจสนทองหล่อเนี่ยได้เข้าพื้นที่มาตั้งแต่บ่ายสอง
เพื่อมาดูแลเรื่องของการจราจรแล้วก็มาชี้จุดว่าจะให้ผู้ชมนุมนั้นใช้พื้นที่ตรงไหนอย่างไรบ้างนะฮะ
ตอนนี้ประชาชนที่เป็นผู้ร่วมชุมนุมก็เริ่มเดินทางเข้ามาจับจองพื้นที่แล้วนะครับนะฮะ
สำหรับคนที่ขับรถผ่านไปมาเนี่ยก็จะมีการส่งสัญญาณบีดแร่บ้างนะฮะ
ตะโกนบ้างแล้วก็ชูสามนิ้วเป็นการแสดงสัญลักษณ์บ้างนะฮะ
ส่วนคนที่มาร่วมชุมนุมก็เริ่มเข้ามารวมตัวกันที่บริเวณแยกอโศกแห่งนี้แล้ว
ตั้งแต่บ่ายบ่ายเป็นต้นมาจนถึงตอนนี้นะครับนะฮะ
หลังฝนหยุดตกไปเนี่ยผู้ชุมนุมก็เริ่มเข้าพื้นที่มากขึ้นมากขึ้น
ทุกอย่างยังเป็นไปด้วยความเรียบร้อยก็จะมีการตั้งเวทีร้องรำทำเพลงบ้างเป็นบางจังหวะนะฮะ
ตอนนี้ก็มีการเตรียมพื้นที่อยู่เราก็จะเห็นมีทั้งบุคคลทั่วไป
มีทั้งนักเรียนนักศึกษาเข้ามาร่วมชุมนุมในพื้นที่
ตอนนี้มีการเตรียมที่ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้ตั้งเต็นต์แล้วนะฮะ
อย่างที่บอกไปว่ากิจกรรมวันนี้คือการเขียนป้ายผ้า
เขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนซึ่งเราต้องจับตาดูว่าทิศทางของการชุมนุมวันนี้
ทุกคนก็ยืนดูการชุมนุมที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ตั้งแต่สี่โมงเย็นเป็นต้นไปครับ
ซึ่งณจนถึงตอนนี้ที่ผมมาปักหลักตั้งแต่ช่วงบ่ายมาทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดี
แบบนี้ประชาชนไม่สามารถใช้เส้นทางถนนอโศกมนตรีได้นะฮะ
แต่ว่าถนนสุขุมวิทย์ทั้งฝั่งที่จะไปเพลินจิตหรือว่าเอกมัยยังสามารถสัญจรผ่านไปมาได้
แต่ว่ารถค่อนข้างจะติดขัดถ้าไม่จำเป็นก็หลีกเลี่ยงเรื่องของการจราจรด้วยนะครับ
นี่คือบรรยากาศสดสดตอนนี้เลยนะคุณผู้ชมครับนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรารออยู่นะแล้วว่าคุณนัทธวุฒินั้นจะเดินทางมาถึงเมื่อไหร่นะครับ
จุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ตั้งเวทีนะฮะ
แล้วก็จะมีการเขียนป้ายผ้านะฮะเขียนรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน
ตอนนี้หลายคนก็เริ่มเข้ามาจับจองพื้นที่แล้วนะฮะทั้งผู้ชุมนุมทั่วไปนะครับ
นี่มีนักเรียนมาตั้งโต๊ะเพื่อที่จะร่วมกิจกรรมรวมทั้งนักเรียน
มีการถือป้ายผ้าและป้ายข้อความต่าง
ที่จะมาร่วมทำกิจกรรมไปพร้อมกันด้วยนะครับ
เดี๋ยวความคืบหน้าถ้าเกิดว่ามีความเคลื่อนไหวอย่างไร
ให้คุณผู้ชมติดตามกันต่อนะครับผมจะรายงานสดเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง
รายการไทยรัฐนิวโชว์เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาครับ

ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากแยกอโศกครับ